วันเสาร์นี้พบศึกกระชากเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนักพิกัด เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม

และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมันลุ้นกันได้ยาวๆกับมวยไทย ห้า ยก

ปะทะเพชรศิลาพอพัทละ
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป